ส่วนอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะพอพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุแล้วชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลย

มีอุบัติเหตุหนึ่งนะคะที่ปฐุมธานีค่ะคนขับรถเขาห่วงแมวของเขาเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเขาขับไปพร้อมกับแมวเปอร์เซียคู่ใจ
พอรถไฟลุกขึ้นมาตัวเองก็ต้องเอาชีวิตรอดแต่ก็ไม่ลืมน้องแมวคู่ใจตัวนี้ด้วยนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์คือไฟมันลุกท่วมทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นริมถนนติวานนท์นะคะที่ปทุมธานีสายเมื่อวานนี้เอง
ตำรวจภูทรสวนพริกไทยค่ะได้รับแจ้งเหตุรีบเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ
แล้วก็รถดับเพลิงก็ตามไปด้วยใช้เวลา สิบห้า นาที สกัดเพลิงได้สนิทเลย
ส่วนที่ได้รับความเสียหายก็คือหัวพ่วงนะคะได้รับบาดเจ็บขออภัย

นายสัญญาทองมิตรคนขับรถบรรทุกคันนี้เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเอาหินคลุกไปส่ง
ที่บริเวณถนนซ่อมสร้างและในระหว่างขับรถกลับมาถึงจุดเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงดังใต้ท้องรถค่ะจากนั้นก็มีควันออกมาจากห้องเครื่อง
รีบขับรถชิดขอบทาง ลงมาจากรถพบว่าไฟเนี่ยมันเข้าไปลุกไหม้ห้องเครื่อง
รีบกลับขึ้นไปที่รถคว้าแมวเพศผู้สายพันธุเปอร์เซียเป็นแมวคู่ใจ
หนีออกมาได้หวุดหวิดแล้วก็มานั่งอยู่ข้างทางแบบนี้นี่นะคะ
หลายคนอาจจะเห็นภาพนี้แล้วแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ

ฟังเสียงคนขับรถบรรทุกพ่วงค่ะ
น่าเอ็นดูนะหน้าพี่แกกับหน้าแมวนี่มันไม่ไปด้วยกัน
ให้ทายว่าแมวเขาเนี่ยตกใจหรือไม่รู้เรื่อง

ไม่รู้เรื่องอะ หน้านิ่งมากเลยนะคะ ดูทีเดียว
สัญญาคนขับรถบอกว่าเป็นห่วงเจ้าเหมียวคู่ใจนี่แหละ
ไม่ทันได้หยิบทรัพย์สินอะไรลงมาจากรถเลยนะคะ

ใบขับขี่บัตรประจำตัวประชาชนลืมอยู่ในรถหมดเลย
เขาบอกว่าก็ยังเคราะห์ดีที่เขากับเจ้าเหมียวเนี่ย

เบื้องต้นโทรศัพท์ไปแจ้งเท่าแก่แล้ว
รอให้ตำรวจมาตรวจสอบถึงสาเหตุเพลิงไหม้อีกครั้งค่ะ อืม